เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่คุณนายฟาร์มจิ้งหรีดตำบลบางระจันอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีที่แห่งนี้เป็นของคุณนันทนาขำจันทร์หรือคุณอ้วนนะครับแกเลี้ยงจิ้งหรีดจิ้งโก่งและแมงสดิ้งอยู่ภายใน

เป็นบ่อไม้อัดและอิดบล็อกครับ ภายในบ่อนะเขาจะมีการนำกระดาษกาวมาติดไว้ที่ขอบบ่อเพื่อป้องกันไม่ให้จิ้งหรีดไต่หนีออกนอกบ่อ
อีกทั้งยังมีแผงไข่อุปกรณ์ให้น้ำจิ้งหรีดและหัวอาหารสำเร็จรูปไว้อีกนะครับ
ซึ่งคุณอ้วนบอกว่าจิ้งหรีดจะโตเต็มวัยในระยะเวลา สี่สิบห้า วันนะครับแถมยังจับขายได้ทุกเดือนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาททำให้มีรายได้เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทเลยทีเดียว
ที่เห็นเราพากันเข้าครัวทำขนมเนี่ยอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นช่วงตลอดกินนะจ๊ะ
นี่คุณอ้วนครับนอกจากจะเลี้ยงจิ้งหรีดขายแบบสดๆแล้วเขายังนำจิ้งหรีดมาต่อยอดทำเป็น คุกกี้จิ้งหรีดขายอีกด้วยครับ
กี้ตัวเนี้ยอ้วนตั้งใจทำขึ้นมา เป็นขนมที่กินแล้วไม่รู้สึกผิด เพราะว่าในคุกกี้หนึ่งชิ้นเนี่ยมีโปรตีนสูงกากใยไฟเบอร์ วิตามินบีธาตุเหล็ก
สำหรับสาวที่รักสุขภาพทานแล้วไม่ทำให้อ้วน
อย่าว่าแต่สาวเลยครับที่โดนใจหนุ่มอย่างผมเนี่ยก็ไดโจรแท้โดนใจเหมือนกันครับ
คุณอ้วนบอกว่าคุกกี้จิ้งหรีดก็ทำเหมือนคุกกี้ทั่วไปนั่นแหละครับ
แต่จะต่างกันตรงที่ใช้แป้งจิ้งหรีดผงโปรตีนผสมกับผงโกโก้เนยเกรดพรีเมียมแต่งกลิ่นธรรมชาติ
เมื่อคลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันหมดแล้วก็จะนำคุกกี้ไปเสี่ยงทาย ไม่ใช่ไปอบแห้งสิ
อบแห้งในเตาครับพร้อมกับตกแต่งด้วยการวางตัวจิ้งหรีดไว้บนคุกกี้ครับ
คุณอ้วนเขาขายคุกกี้จิ้งหรีดชิ้นละยี่สิบห้าบาทแบบเป็นแพ็คแพ็คละร้อยบาท
เลี้ยงจิ้งหรีดที่ฟาร์มแห่งนี้ก็สามารถต่อยอดพร้อมสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่
พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง